ไปปิดท้ายที่นายนิวัฒน์ พาตนันนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นประธานเปิดการแข่งขันวิ่งผลัดกรุงศรีอยุธยาคิซูน่าเอกิเด้ง สองพัน
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่สามติดต่อกันแล้วค่ะ
ก็เพื่อจะสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่นที่มีมานานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีนะคะ
มีนักวิ่งทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วมจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสาม ทีมด้วยกันค่ะ
ซึ่งในงานนี้นะคะก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปสวิสซิสทีนลงแข่งขันด้วยนะคะ
หลังจากแท็กทีม สี่ คนวิ่งส่งสายสะพายทากุชิพิชิตระยะทาง สิบสามจุดหก กิโลเมตรได้เป็นทีมแรกค่ะ